สำหรับหนุ่มคิมคีบอมนะครับ

รวมถึงฉลองวันเกิดครบรอบอายุ ยี่สิบเก้า ปีที่เมืองไทยจ้า

ใครพลาดแล้วบอกเลยว่าเสียใจด้วยนะคะ

สมการรอคอยของแฟนคลับชาวไทยจริงนะ
กับความพิเศษสุดในงานแฟนมิติ้งปาร์ตี้วันเกิดของคิมคีบอม
ที่จบลงไปแล้วท่ามกลางความอบอุ่นแล้วก็ความสนุกสนาน
จากแฟนชาวไทยเขาจะได้ฟินแบบสุด
กับการได้อยู่ร่วมฉลองวันเกิดของหนุ่มคิมคีบอม
ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมแล้ว
นักร้องหนุ่มขวัญใจก็ยังมีการจัดโชว์สุดพิเศษ
มาเอาใจแฟนแบบไม่มียั้งไม่มีกั๊กกันเลยค่ะ
แถมยังเปิดโอกาสให้แฟนคลับผู้โชคดี
ได้ร่วมเล่นเกมแบบถึงเนื้อถึงตัวมันเด็ดตรงนี้แหละ

ทำเอาแฟนคลับที่พลาดโอกาสนี้ไป
อิจฉาตาร้อนไปตามตามกันเลยค่ะ
และในช่วงท้ายนะคะเหล่าแฟนคลับคนรักคิมคีบอม

เป็นอิจฉามากเลย เขาเตรียม
เจกต์ซึ้งมามอบให้ศิลปินในดวงใจของเขาด้วย

พร้อมกับเค้กก้อนโตเพื่อเป็นการฉลองวันเกิดที่สุดแสนจะพิเศษในครั้งนี้
ทำเอาโอ้โหคีบอมเขาประทับใจแบบสุดเลย
และก่อนที่ช่วงเวลาแห่งความประทับใจจะจบลง
เจ้าตัวเขาขอส่งท้ายด้วยการเปิดโอกาสให้
เมื่อสักครู่นี้เห็นไหมแฟนคลับทุกคนได้ไฮทัชสัมผัสตัวเป็นๆกัน
แบบ มีแบบ ยิ่งกว่าไฮทัชอีกนะ กอดด้วยอะ ฟินมากๆเป็นการจบกิจกรรมแฟนมิทติ้ง
ประทับใจแฟนคลับชาวไทยแบบไม่ลืมลืมไม่ลงกันเลยคุณผู้ชมค่ะ
에서 처음 보내는 것 같은데 어, 여러분들하고 생일날 เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเขา
แล้วไม่เคยมาจัดวันเกิดที่ประเทศไทยมาก่อนเลย
นะคะ แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาจัดงานวันเกิดกับแฟนคลับ

ถ้าเป็นคุณคุณได้ขึ้นไปคุณทำอะไร ช็อก